เป็นเรื่องของความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งาน

บางทีที่แบบคนรถไม่อยู่หรือว่าจะไปสนามบินอะไรอย่างนี้
มอเตอร์ไซค์ไปเลย แต่ว่ามันสะดวกสบายสำหรับเราเนาะ
มันง่ายดีนะคะแล้วก็เราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถแบบเรียกได้ผ่านมือถือ
แล้วอย่างฟีเจอร์ใหม่มันมีอะไรใหม่บ้างคะ?

อย่างแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าแบบเรามีการกดปุ่มนี้นะอะไรอย่างนี้
คิดว่าในฐานะผู้ชายทำให้เราสบายใจมากขึ้น
สบายใจนะเพราะว่าเราเป็นเราเป็นผู้หญิงด้วยอะค่ะแล้วก็
เราก็จะได้รู้ข้อมูลของคนขับรู้เส้นทางรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วแล้วก็
คนทางบ้านก็จะได้เป็นห่วงจะได้อุ่นใจด้วย
ไม่เป็นห่วงว่าเราอยู่ตรงไหนแล้ว

ฝาก แอปพลิเคชันดีๆ อันนี้เลยค่ะ ค่ะก็

โดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบบางทีเราเดินทางไปคนเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็อุ่นใจด้วยค่ะทุกครั้งที่เราเดินทางโดยแกรป
ป่วยไม่รู้ไปป่วยอะไรยังไงก็ไม่รู้

ก็เจ็ดวันนะคะเพราะว่าตอนนี้เปิดกล้องแล้วค่ะก็

หนักออกเสียง ต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หามิวไม่ค่อยได้หาหมอเลยค่ะ

ก็จะแบบทานยาอะไรอย่างเงี้ยยาแก้เป็นหวัด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานหนักขนาดนี้กลัว admit เลยไหมอะ

ก็เป็นหวัดเหมือนแบบทั่วไปอะไรอย่างนี้
แสดงว่าดื้อพอสมควรเหมือนกัน
ไม่ค่อยชอบหาหมอค่ะ
แบบถ้าแบบเป็นหนักจริงถึงจะไปค่ะ
แล้วคนข้างกายนี้บอกให้ไปหาหมอไหม
แบบช่วยแบบเอายาอะไรอย่างเงี้ยมาแบบให้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะคือไม่หาหมอด้วยแล้วก็ยาก็แบบไม่ค่อยยอมทานด้วย
รู้สึกว่าแบบมันยังโอเคอยู่ก็เลยแบบ

ก็นี่แหละก็เป็นสาเหตุที่แบบเราต้องดูแลตัวเอง

คิดว่าช่วงนี้ตัวเองหนักไปไหมกับงาน ไม่นะ

ไหวอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เนี่ยอยากให้หายเป็นหวัดเร็วๆ เพราะว่าเรื่อง เสียงอะไรเงี้ยก็ หาหมอใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองดู แต่มันก็ใกล้จะหายแล้วก็เดี๋ยวก็หายแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องหา หมอนะ
ช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักพอสม
ก็ใช้บ้างค่ะแล้วก็ด้วยอากาศด้วยแหละฝนตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงแบบเนี่ยแหละเลยทำให้เป็นหวัด
แล้ว ไม่

ก็จะมีคนช่วยดูแล้วก็แบบทางแบรนด์ก็จะช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าเข็มขัดมันหลวมอะรูเล็กสุดแล้วอะอะไรเงี้ย

ไม่ได้เข็มขัดมันมันเขาเรียกว่าอะไรรูเล็กสุดแล้วอะมันไม่สามารถเล็กกว่านั้นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย

หลวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกจริง
เหรอไม่นะชิลมากเลยค่ะ
กับการเลือกชุดนี้มิวมีส่วนแบบมากน้อยขนาดไหนคะเวลาออกงาน

ก็จะเลือกเองก่อนนะว่าแบบชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
บางทีแบบคนส่งชุดมาให้ดูอะไรอย่างนี้เลือกก่อนว่าแบบชอบหรือเปล่า
อะค่ะอืม แบบนี้ทุกชุดต้องแบบพอดีตัวเป๊ะเลย ก็จริงๆมัน
ก็ มีเขาเรียกว่าอะไร
มันมีหลายปัจจัยในการที่บางทีมันก็อาจจะแบบชุดมันไม่ได้พอดีตัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย

มันก็จะต้องเป็นชุดแบบชุดนางแบบ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ด้วย

จากนี้ต้องกำชับสไตลิสต์ไหมว่าเออมันเราต้องไซส์ไหนอะไรยังไง

จริงก็ลองลองถูกลองผิดอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงก็อยากจะลองอะไรแบบใหม่ดูบ้างอะไรอย่างนี้
ต้องเป๊ะกว่าเดิมไหมคะในการ
ลองชุดให้มันครบซะก่อนก่อนที่จะไปออกงานอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็จริงมิวว่าอันนั้นสำหรับตัวมิวเองมิวก็ชอบนะ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบไม่สวยหรือแย่อะไรอย่างนั้น
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่มันไม่ได้พอดีตัว

มันก็ถือว่าเป็นการแบบเปลี่ยนลุคด้วย
แล้วก็ทีมที่เราทำด้วยกันอะไรอย่างนี้
คนก็แบบเออชอบก็ได้เปลี่ยนใหม่
มิวอยู่ในลุคเดิมที่แบบ

เพื่อความสนุกสนานในการออกงาน

น่ารักมากอืม

บอกว่าแม่ลูกหน้าเหมือนกันเลยเรางงไหม กับคอมเมนต์นี้ เหรอมีด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน

คนก็แบบติดตามแล้วก็เวลาเจอใครก็จะถามเลยว่า
สรุปว่าใครเป็นคนฆ่าวรดาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าคนที่เขาเคยดูแบบของเวอร์ชันก่อนก็จะรู้
แต่ว่าหลายคนก็ไม่เคยดูมาก่อนก็ดูอันนี้
ครั้งแรกก็จะแบบลุ้นแล้วก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาจจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยมั้ง

Fitting อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ รอติดตามอยากดูว่าจะออกมาเป็นยังไงในเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเขาก็จะได้ดูแบบของเวอร์ชันที่แล้วแล้วมาอะไรอย่างนี้
มีลุ้นไหมว่าแบบมันจะขึ้นตอนปลายไหม
ก็อยากให้ขึ้นค่ะก็อยากให้ขึ้นมากเลยอยากให้ขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลย อยากให้ขึ้นไปเรื่อยเลยด้วยค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็มีหลายปัจจัยก็ตามไหนตามนั้นแต่ถ้าใจจริงก็อยากจะให้ขึ้นไปเรื่อยค่ะ
กับเราเองนักแสดงและทีมงานเองเราก็เข้าใจนะว่าแบบตอนนี้โลกเขาไม่ได้แบบ ดูเขาไม่ได้ดูสด
แต่ว่ายอดในยูทูปหรืออะไรอย่างนี้ก็คนก็ดูกันแบบ ยอดวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เข้าใจแล้วก็กระแสมันก็มาเราก็ก็ดีใจกับตรงนั้นอะเพราะเราก็เข้าใจเรื่องเรตติ้งว่าแบบเดี๋ยวนี้วัดไม่ค่อยได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าถ้าขึ้นก็ดี
ก็ไม่ได้คุยแบบอะไรเป็นจริงเป็นจังในเรื่องของเรตติ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

คะ ประทับใจยังไงบ้างตรงไหน
ประทับใจเพราะเหมือนเป็น เราก็คาดไม่ถึงว่าเขาจะ ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะและในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรการเล่าเรื่องการแบบลำดับภาพตัดต่ออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเราดูแล้วเราได้ลุ้นไปตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะแล้วก็ เอ่อเรื่องของ ซี จี ต่างๆโอ้โห ใช้ ซี จี แบบ ทำเก่งมากเลยค่ะเพราะว่าแบบเรื่องนี้ ซี จี แบบ เยอะมากถ้าแบบถ้าใครได้
จะเห็นว่าแบบฉีดเยอะมากแล้วแบบทำได้แบบสวยงามมากค่ะ
เนื้อเรื่องมีความต่อเนื่องกัน แต่ว่าเป็นคนละเรื่องกัน
งงไหมเออนั่นแหละค่ะอืม
พี่อ๊อฟแบบ เขาทุ่มเทมากที่สุดอยู่แล้วค่ะในทุกเรื่องที่เขากำกับเลย

เหมือนพี่อ๊อฟไม่ได้ทำหนังมาสักพักแล้วแล้วก็

เรื่องหนึ่งที่เขาได้มาทำแล้วก็เป็นนาคีสองด้วย ซึ่งต่อจากละครเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอ้โหทำกันสุดฤทธิ์เลยอะค่ะอืม มีโอกาส วันมิวได้เจอพี่ออฟไหม
เจอค่ะก็ได้เข้าไปทักทายพี่อ๊อฟแวบหนึ่งค่ะ
เหมือนแทบจะแบบแทบจะหายแล้วนะก็คือแบบคุยยังกวนได้แบบปกติเลยอะค่ะ
กวนมิวหรือว่าแบบบางทีก็มาว่ามิวอะไรอย่างนี้เหมือนปกติเลย
แบบว่าคือจริงก็คือเหมือนแบบหายปกติแล้ว
หลายคนกังวลเรื่องการพูดของพี่ออฟนะตอนที่แบบให้สัมภาษณ์คือโอเคมาก ว่าโอเคโอเคมากเลยนะ
ค่ะอืมหนูว่าแบบทำกายภาพอีกนิดนึงน่าจะแบบกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้ว
แฟนหายห่วงเนอะแฟนหายห่วง
หายห่วงค่ะก็เจอเจอพี่อ๊อฟ ล่าสุดคือตอนอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ตอนนี้ก็ได้ออกมาอยู่ที่บ้านหน้าสดใสยิ่งกว่าตอนอยู่โรงพยาบาล
คงดีใจว่าแบบโอเคได้กลับบ้านแล้วเพราะตอนอยู่โรงพยาบาลน่าจะแบบเบื่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ

โอเคขอบคุณค่ะ